เพจใต้เตียงดาราเปิดประเด็น
สงสัยวงการบันเทิงเราจะมีเสือซุ่ม
คอยตะคุ่มสาวคุณเขาเปิดประเด็นแบบนี้พระเอกหน้าใสเห็นยิ้ม
ส่งตรงไปจีบสาวเลยค่ะ
อักษรย่อให้ถ่ายป่ะ อ่าแน่นอนงานนี้ต้องมีอักษรย่อแน่นอน
แต่ว่าไปมาเนี่ยคำปริศนาทั้งอักษรย่อเนี่ยนะ
ติดโผล่คนนี้เลย อ้าวหน้าพระเอกหน้าใสยิ้มยิ้มอ้าวใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใคร
หน้าหงิมจอจานเอาใกล้แล้ว เจมส์
เจมส์ไหนดีล่ะเจมส์จีถูกต้อง
กว่าจะออกมานะคะเป็นต้องติดโผล่คนนี้ติดโผล่ตลอดเลยคุณ
ล่าสุดสดร้อนค่ะเจอเจ้าตัวเมื่อวานนี้
นักข่าวก็เจาะไมค์เคลียร์ตามระเบียบเลย
ซึ่งหนุ่มเจมส์ก็ปฏิเสธไปตามระเบียบอะคุณนะ

เพราะว่าไม่ค่อยได้เป็นวิสัยของผมสักเท่าไหร่นะครับ

แต่ว่าด้วยความที่พฤติกรรมก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว

ว่าเจอแน่

ไม่ไม่ครับเป็นแมวครับผม